อากาศเย็นคนก็ออกมาเล่นว่าวกันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต้องระมัดระวังเพราะว่าเชือกว่าว
บางทีหลังจากที่ลมมันสงบนะคะเชือกมันจะหย่อน

ผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วเชือกมันไปพันคอและบาดคอเธอจนได้รับบาดเจ็บ
อกจากนั้นรถจักรยานยนต์ยังล้มด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำ

คือนางพวงวัฒนกุลอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยแผลเป็นแบบนี้
มันเกิดจากถูกสายว่าวแอกบาดที่บริเวณลำคอ
จากที่คุณผู้ชมเห็นนี่มันเริ่มแห้งแล้วนะ

บอกว่าสามทุ่มสิบสี่พฤศจิกายน
กับสามีขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อนจะกลับบ้านค่ะ
เธอเป็นคนขี่พอมาถึงซอยเข้าหมู่บ้าน

เนี่ยค่ะขี่มาเธอเป็นคนขี่นะสามีซ้อนด้านหลัง
ขี่มาสักพักอะไรมันแสบที่คอ
สามีที่นั่งด้านท้ายก็เลยใช้มือปัดออก
อ้าวมันเป็นเชือกไนลอนนี่

เสียหลักเลยรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มลง
พอหันกลับไปมองข้างทาง
มีเชือกว่าวผูกไว้กับรถอีแต๊ก

ว่าวกำลังกินลมคือมันกำลังขึ้นเนี่ยนะสี่ตัว
คาดว่าช่วงที่ขี่มาลมมันไม่แรง
เชือกมันก็เลยหย่อนลงมาขวางถนน
ตัวเธอเองแม้ว่าบาดเจ็บแต่ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะคะ

คนที่ชอบเล่นว่าวช่วงหน้าหนาวระมัดระวังหน่อย

แค่รู้สึกว่ามันโดนแค่นั้นแหละแต่ไม่เห็น

เพราะว่าคนแถวนี้เขาก็เล่นกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ

เชื่อมก็ลุดขึ้นหายไปเลยไม่ได้ตามดูไม่ได้เลย

แล้วถ้าเร็วถ้าเร็วกว่านี้ครับคุณพี่

คนไหนที่ชอบเล่นวาวเนอะก็ให้เฝ้าดูดาอะไรนะเวลา
จะเขานอนไหนก็ให้เก็บเรียบร้อย
เผื่อคนที่เขาไปมาผ่านมาจะได้ไม่เห็นแต่ไม่มีอันตราย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปเจอกับนางอึ่งนะคะเป็นนามสมมุติบ้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
บอกว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นสวนของเธอแหละ
และลานตรงนี้เด็กในหมู่บ้าน
ลูกหลานของเธอเองจะมาเล่นว่าวแอร์กันช่วงเย็น
เพราะว่าลมมันกำลังดีก็จะมีการมัดเชือกไว้ตามหลักต่างเนี่ยนะคะ

เพราะว่าสายว่าวเป็นสายว่าวของลูกชายเธอเองอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ
ลูกชายเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ได้คุยกับผู้บาดเจ็บแล้วซึ่งก็เป็นญาติของเธอเองนั่นแหละ
ด้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังจากนี้จะประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายในหมู่บ้านเลยค่ะ
ห้ามลูกบ้านเล่นว่าว
ในที่ชุมชนในที่สาธารณะถนนหนทางป้องกัน

ผู้สื่อข่าวของเราลองเล่นว่าว
คุณวีรศักดิ์เนี่ยลองเล่นดูนะแต่ว่าลมมันไม่ดีไงช่วงนั้นว่าวไม่ขึ้นนะ
เออก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ค่ะ